คืนนี้จับตาเตือนภัยพามา
จับตาสถานการณ์กลุ่มหมอกควัน

เกิดขึ้นนะครับหลายคนออกมาทำงานตอนเช้า
เห็นกลุ่มหมอกกลุ่มควันหนาตาเลยทีเดียวนะครับตามยอดตึกและอากาศก็ร้อนขึ้นด้วยนะครับ
ประกอบกับช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราได้ไปตรวจสอบหลายจุดหลายพื้นที่
โดยเฉพาะถนนเยาวราชนะครับซึ่งวันนี้ก็มีเทศกาลตรุษจีน
ปรากฏว่าในวันนี้เนี่ยนะครับค่าฝุ่นละอองในบริเวณดังกล่าวนั้น
สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับและที่สำคัญครับหลายจุดในช่วงเช้าที่ผ่าน
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นค่าฝุ่นละอองนั้นอยู่ในค่าที่เกินกว่าระดับมาตรฐาน
ก็คือเริ่มส่งผลต่อสุขภาพของประชาชนนะครับ
ค่ำคืนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับหลังจากที่วันนี้อากาศเริ่มร้อนขึ้น
ความเย็นซึ่งก่อนหน้านี้เข้ามากดไว้ไม่ให้อากาศถ่ายเทออกไป
ตอนนี้ถ้าหากเราสังเกตใบไม้รอบผมจะสังเกตว่าเริ่มมีการขยับแล้ว
นั่นก็หมายความว่าตอนนี้อากาศเริ่มมีการถ่ายเทแล้วฝุ่นจะมากน้อยแค่ไหน
เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันในค่ำคืนนี้นะครับ
อุปกรณ์ที่ผมจะใช้พิสูจน์ในค่ำคืนนี้หลายคนอาจจะคุ้นเคยกันดีก่อนหน้านี้
มีการใช้อุปกรณ์แบบนี้ในการตรวจหาฝุ่นที่บริเวณสวนลุมพินี
เดี๋ยวเราจะใช้วิธีเดียวกันนะครับเพื่อที่จะดูปริมาณฝุ่นละออง
ที่อยู่บริเวณริมถนนวิภาวดีรังสิตแห่งนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นะครับ
ถ้าหากเราสังเกตใกล้ๆนะครับจะพบว่ามีลักษณะของฝุ่นละอองขนาดเล็กๆเนี่ยนะครับ
ลอยอยู่บริเวณเหนือแสงไฟนะครับแต่ว่าฝุ่นละอองที่มีการลอยอยู่เหนือแสงไฟเนี่ยนะครับ
ถ้าหากสังเกตดูดีจะสังเกตว่ามีการเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่องนะครับ
นั่นก็หมายความว่ากระแสลมตอนนี้เริ่มมีการพัดเอากลุ่มควันต่างๆนะครับ
รวมไปถึงฝุ่นละอองต่างลอยออกจากบริเวณดังกล่าวนี้
จึงทำให้ขณะนี้เองหลายพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ค่าฝุ่นละอองครับเริ่มลดลงแล้วนะครับจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาและหลังจากนี้เป็นต้นไป
คาดการณ์ว่าปริมาณฝุ่นละอองในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็จะดีขึ้นนะครับ
ประกอบกับช่วงต้นสัปดาห์ฝนก็จะช่วยชะล้างฝุ่นเหล่านี้ให้ออกไป
จากสภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็จะสามารถช่วยบรรเทาสถานการณ์นี้ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ
นั่นก็หมายความว่ายังมีฝุ่นเล็กอีกมากมายครับที่เรามองไม่เห็น
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีวิธีอย่างไรกันบ้างที่จะตรวจสอบฝุ่นละอองขนาดเล็ก
เป็นไฟที่สามารถที่จะสะท้อนฝุ่นละอองขนาดเล็กได้นะครับ
แต่ว่าต้องอยู่ในพื้นที่ที่มีลักษณะความมืดที่มืดสนิทนะครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งในระยะนี้
คงต้องเฝ้าติดตามสภาพอากาศนะครับ
รวมไปถึงต้องดูแลรักษาสุขภาพอย่างต่อเนื่องด้วย
เพราะว่านอกจากฝุ่นละอองแล้วเนี่ยนะครับ
การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีฝนและไม่แน่นะครับ
อาจจะมีความหนาวเย็นตามมาอีกครั้งหนึ่ง
ละอองบวกกับสภาพอากาศอาจจะส่งผลทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยกันได้นะครับ
และนี่คือจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ